กลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับ
คุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านชอบนวดแผนไทยไหมครับ?
ชอบมาก ชอบมาก ขอนวดแรงๆหนักๆสบายนะผ่อนคลาย
กดจุดคลายเส้นอาการออฟฟิศซินโรมต่าง
คุณผู้ชมครับตอนนี้เองเป็นข่าวดีเพราะว่า
ประเทศไทยเตรียมผลักดันให้นวดไทยเนี่ย
เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม
แล้วก็เตรียมยกระดับนะครับเป็นการสร้างแบรนด์ให้กับนวดแผนไทย
ในการที่จะจดลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาอีกด้วย
นอกจากนี้ครับกระทรวงแรงงานบอกว่า
จะมีการผลักดันให้นวดแผนไทยนี้
เป็นอาชีพที่สงวนเอาไว้เฉพาะคนไทยเท่านั้น

มีบางอาชีพเฉพาะคนไทยเท่านั้นที่ทำได้

จึงจะเป็นของแท้และของจริงนะครับ
นาวากาตรีนายแพทย์บุญเรืองไกรเรืองวรวัฒน์

หรือว่าสบสกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าทางกรมสบสร่วมกันกับ
กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยกระทรวงวัฒนธรรม

ผลักดันนวดไทยขึ้นเป็นมรดกโลกด้านวัฒนธรรม
แล้วก็ยกระดับแบรนด์นวดไทยให้เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศ

กำหนดนวดไทยเป็นอาชีพสงวนเฉพาะคนไทยเท่านั้น
เนื่องจากว่าการนวดไทยเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของประเทศไทย
ที่ก็สืบท่อต่อมาอย่างยาวนานกว่า หกร้อย ปีนะครับ

นวดแบบราชสำนัก

ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ผ่านมาทั้งสองท่านและผมเอง

เพราะว่าชื่อนวดนี่ค่อนข้างจะดูมีระดับทีเดียวนะครับคุณผู้ชม
ตามขั้นตอนจะมีการเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการอำนวยการพัฒนาและส่งเสริมประเทศไทย
ให้เป็นศูนย์กลางด้านบริการและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของประเทศ
ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธาน
จากนั้นจะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการแห่งชาติ
ว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลก
ซึ่งมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
และเสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ
ก่อนจะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารของคณะกรรมการมรดกโลก

ซึ่งก็จะมีการประชุมทุกปีที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส
หากเป็นผลสำเร็จก็จะถือว่าเป็นมรดกชิ้นแรกของโลก
ที่สามารถนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพได้ด้วยนะครับ